นครปฐมค่ะโอ้โหอันนี้กำลังหาสาเหตุคุณนัทพงศ์ค่ะ
คือเขายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ดีรู้สึกเหมือนอะไรมันโดนหัว
แล้วเลือดไหลออกกระสุนปืนค่ะคุณผู้ชม
กระสุนปืนไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันเป็นกระสุนปริศนาอยู่ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของนายสมปองอุทัยแสนค่ะ
อยู่ริมถนนสายมาบแคร์ที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
บ้านเขาเนี่ยเปิดเป็นร้านซ่อมกรอนประตูแล้วก็กระจกไฟฟ้ารถยนต์
หลังบ้านเขาเปิดเป็นสวนปลูกขายไม้ด่าง
คือลูกชายเขาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพ่อเนี่ย
พ่อยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ที่สวนจู่พ่อล้มลง
แม่เห็นก็เลยวิ่งออกมาแล้วถามเป็นอะไรเป็นอะไร
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนอะไรแต่เหมือนกับมันมีบางอย่างตกใส่หัวอย่างแรงเลย
แล้วเลือดมันไหลออกมาค่ะไหลออกจนพ่อเริ่มจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
ใกล้จะหมดสติเขาก็เลยโทรเรียกเจ้าหน้าที่
มานำตัวไปส่งโรงพยาบาลช่วยเหลือไปผ่าตัดออก
ปรากฏว่าที่ผ่าออกมาได้เนี่ยเป็นลูกกระสุน โอ้โหจุดสองสองค่ะ ครับ
ตกใจใช่ไหมมันมาจากไหนเนี่ยกระสุนยืนลดน้ำต้นไม้อยู่
กระสุนโดนหัวได้ยังไงนะคะลูกชายของเขานะคะนายสิทธิชัยเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าไล่ไปประมาณสองปีก่อน
พ่อเคยมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นมาแข่งรถที่หน้าบ้านพ่อก็ไล่ไป ครับ
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาแล้วยิงปืนขู่ขึ้นฟ้า
โทรเรียกตำรวจมาเลยนะคะพอตำรวจมาถึงเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คัน
เอาอาวุธปืนยิงโชว์ตำรวจด้วย

พ่อเคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่าไปฟังหน่อยค่ะ

เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าอะไรตีหัว

มีอลิศัตรูหรือว่าอะไรที่ไหนไหม?
ก็ถ้ามีก็นานแล้วครับก็ประมาณปีสองปี
ก็คือวัยรุ่นขี่มาหน้าบ้านนะครับก็คือวิ่งไล่อะไรอย่างนี้
โหแต่มันก็นานมากนะปีสองปี
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันใกล้มีอะไรบ้าง

เขาบอกว่าเนี่ยห่างจากบ้านเขาสองกิโลเนี่ย
มีการจัดงานแต่งงานกันคุณนัทพงศ์
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีงานแบบยิงปืนเฉลิมฉลองอะไรหรือเปล่า
ยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยไปที่งานแต่งงานนี้ค่ะ
บ้านของนายจีรศักดิ์คนวัยนะคะไปถามว่า เอ่อเป็นยังไง
มันมีการใช้ปืนยิงยิงขึ้นฟ้าอะไรฉลองกันหรือเปล่า
ก็ทราบว่าขันหมากเจ้าบ่าวเคลื่อนขบวนเข้ามา
ตอนช่วงเก้าโมงเช้าแต่เขายืนยันว่าไม่ได้มีการยิงปืนขึ้นฟ้า
มีแค่การจุดประทัดเท่านั้นเอง อืม
ตอนนี้ก็เลยเป็นหน้าที่ของทางกองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดนะคะ
ก็ต้องตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะวิถีกระสุนแนวกระสุน
มันมาจากทางไหนก็ต้องไปตรวจสอบดูเพราะว่าอยู่อยู่เนี่ย
ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ปุ๊บ มาจากทางไหนก็ไม่รู้ ฮะ
นะคะ ไม่ว่ากระสุนมันจะไปทางไหนนะครับยิงปืนขึ้นฟ้า
แรงที่ยิงขึ้นไปกับแรงที่ตกลงมามีค่าเท่ากันรุนแรงเท่ากันนะครับ